อย่างฮัมอึนจองจากวงเทียร่านั่นเองค่ะ
จะรู้สึกยังไงที่ได้ประกบหนุ่มตีหน้าหล่อคนนี้ค่ะ

สมาชิกวงเทียร่าเกอร์กรุ๊ปชื่อดังแดนกิมจิ

หลังจากที่โคจรมาพบกันกับเจมมา
หนังรักโรแมนติกร่วมกันเป็นครั้งแรกค่ะ
อึนจองบอกเลยประทับใจนักแสดงทุกคน
รวมไปถึงเจมมาด้วยเจมมานี่นะน่ารักมาก

แล้วก็ช่วยเหลือระหว่างการถ่ายทำเป็นอย่างดีค่ะ

แล้วก็ตอบแทนด้วยการเทคแคร์นักแสดงไทยเหมือนกัน
ระหว่างที่บินไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เกาหลีค่ะ

การมาทำงานที่ประเทศไทยไม่เหมือนการมาทำงานเลย
เพราะว่าเธอเองรู้สึกสบายอกสบายใจเหมือนอยู่บ้านค่ะ

แล้วก็ขอบคุณแฟนทุกคนสำหรับกำลังใจค่ะ
촬영하면서 많이 느낄 수 있었어요. 매너도 좋으시고 배려를 항상 해주셔서 언어가 다르고 문화가 다른데도 저는 촬영하는데 전혀 어려움이 없었어요. 사실 제가 여행을 가본 적이 없어요, 따로. 그리고 어, 푸켓이나 다른 태국의 다른 나라
나라를 일 외에 가본 적이 없었는데 이번 영화 촬영은 워낙 풍경이 좋은 데를 가다 보니까 일하면서도 굉장히 여행.